แน่นอนครับถ้าเบิร์ตมาเบิร์ตต้องพาคุณผู้ชมไปทานของอร่อย

ตอนนี้เบิร์ตอยู่ที่ร้านขนมหวานคุณการนะ
นึกถึงไอ้ดอมไอ้น้ำแข็งเลยเห็นของหวานแบบเนี้ย

เอาไปฝากสักสามทองกันแล้วกัน

ฝอยทองกันละกันนี่นี่นี่นี่นี่

หวานเจี๊ยบไอ้น้ำแข็งหวานเจ็ดสิบไม่มีด้วย
เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้าบาท

พี่เบิร์ตเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เงินสด

เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆในตอนนี้

สแกนจ่ายก็ได้ได้ส่วนลดอีก

ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เฉพาะร้านค้าที่มีป้ายส่วนลดแบบนี้เท่านั้นนะพี่
โอ้โอ้โอ้อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอของก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องมาสแกนนะ

อย่างนั้นเดี๋ยวไปสแกนต่อร้านอื่นเลย

ต้องมาร้านนี้ปั้นทรัพย์ขนมปั้นสิบ

ผมเอาผมเอาสามชุดนะครับเอาสามชุดนะครับ
แล้วขอบอกอยากจะอวด
ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ
อยากจะโชว์เป๋าตังเปย์
นี่ สมัครง่ายเร็วมาก
คราวนี้ผมไม่ต้องให้น้องสแกนให้แล้ว

เอาอีกสักขนมหนึ่งดีกว่านะครับ

เฮียครับเอาขนมเปี๊ยะสองกล่องครับ

อันนี้เต้าซ่อจะเป็นลูกเล็กออกกลมๆ
พออบออกมาใหม่ๆแป้งมันจะกรอบครับ

ฮะ ขนมเปี๊ยะส่วนมากจะเป็นไส้ฟักครับ

มันต้องอร่อยแน่ๆอย่างนั้นเอาสองกล่องครับ

นี่ผมสมัครเรียบร้อยแล้วเฮียคราวนี้สแกน
มันสะดวกทั้งพ่อค้าสะดวกแม่ค้าสะดวกลูกค้าด้วยนะ
พอสแกนจ่ายปุ๊บไม่ต้องรอจนสิ้นวันครับ

และอีกอย่างหนึ่งมีเสียงการแจ้งเตือนนะครับ
ว่าเงินเข้ากี่บาทแล้วเราไม่ต้องไปคอยเปิดแอปดูว่า
เงินเข้าหรือยังเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งยังมีอีกอย่างหนึ่งครับผม

ที่พูดมาทั้งหมดสามารถสแกนจ่ายได้ทันทีเลยครับ

เลยสแกนเลย ได้หรือยังล่ะครับเฮีย เต้าซ้อ ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะ อ่าแล้วไม่ใช่ซอด้วย ได้แล้วครับ ครับ ไม่ใช่ครับ

โอ๊ยเฮียเป็นคนตลกนะเนี่ย

แม่แอปดีอย่างนี้นะครับ มีโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขาย
พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแก้มปริเลยเหมือนมีคนมาทำโปรโมชั่นให้
นี่ไงดีอย่างนี้ไงมีส่วนลดลูกค้าเป๋าตังเปย์
และที่ร้านถุงเงินใช้ได้ตลอดเลยนะ
คุ้มสะดวกเยี่ยมจริงๆ

โหวันนี้มาช็อปสะดวกจริงครับ

สมัครเป๋าตังเปย์บนแอปเป๋าตัง
สแกนได้ทุกที่ เปย์ดีลดีทุกวัน
เดี๋ยวเบิร์ตเอาขนมไปฝากดอมกับน้ำแข็งก่อนนะ